ใช่แล้วค่ะติดตามข่าวสารกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วเราก็ย้ำไปจนถึงเย็นนี้เลยค่ะ

แต่ว่าหัวข้อใครพร้อมเป็นนายกยกมือขึ้น
ถูกต้องค่ะวันนี้เราไปดีเบตกันนอกสถานที่

นอกจากการดีเบตแล้วคุณผู้ชมจะได้ดู

เราไปจัดกันที่หน้าอาคารนิมิบุตรที่สนามกีฬาแห่งชาตินะคะ
โมงเย็นวันนี้แล้วก็อย่างที่บอกหัวข้อไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วดูสิว่าแขกรับเชิญหรือว่าพักการเมืองแต่ละพัก

แน่นอนก็เป็นหัวข้อว่าใครพร้อมเป็นนายกยกมือขึ้น
ก็ต้องถามแคนดิเดตนายกของแต่ละพักสิครับ
ใช่ค่ะอย่างพักเพื่อไทยก็คุณสุดารัฐนะคะ
ประชาธิปัตย์คุณอภิษฎพักอนาคตใหม่คุณธนทร

แล้วก็พักชาติพัฒนาคือคุณสุวัสดิ์
รวมถึงอีกหนึ่งพักคือพักเสรีรวมไทย
ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาดีเบตกันพร้อมเพลียงเลยล่ะครับ
ก็ต้องติดตามกันการเมืองก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
จะถึงอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

ส่วนเรื่องที่ต้องเป็นห่วงคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนเพราะมีการเตือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้ สิบเก้า มีนาคมรวมถึงเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่จะถึงนี้ ยี่สิบสาม

จะมีพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
เหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออก

เพราะหลายพื้นที่เจอพายุลูกเห็บตกแล้วนะครับ

ย้อนกลับไปที่เรื่องของการเมืองโค้งสุดท้ายแบบนี้
นโยบายการหาเสียงก็เข้มข้นขึ้นทุกทีทุกที
แล้วก็นโยบายต่างหยิบยกขึ้นมาเกทับกันบ้าง
โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณนะครับ
ดังนั้นอยู่ที่ประชาชนในการตัดสินใจ

ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

จะเรียกว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้
วันนี้ขอขัดคอพักการเมืองหน่อยครับ
คือดูดูแล้วมันจะไปกันใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้าย
เรื่องเกทับลับแหลกกัน
นโยบายประชานิยมลดแลกแจกแถม
พักนั่นจะให้นั่นให้นี่
แล้วก็เกทับกันเอาตัวเลขไปสู้กัน
มันก็มันก็จะไปกันใหญ่ครับ
คือฟังตอนแรกเนี่ยเราก็พอรับได้ว่า
เอาเถอะนี่มันเรื่องของการหาเสียง
มันก็ต้องมีเวอร์เวอร์เกินเกินไปหน่อย
แต่ว่าพอฟังไปฟังไป
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่า
เขาจะเอาจริงเอาจังกันมากขึ้น
กับเรื่องแจกโน่นแถมนี่
ฉะนั้นในฐานะคนที่ทำสื่อ

ขอกระตุกพี่น้องประชาชนหน่อยเถอะครับว่า
ฟังฟังกันแล้วคิดตามไปด้วย
เพราะมีฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะกลายมาว่า
อ้าว ถูกหลอกให้ช้ำใจอีกแล้ว
เอาง่ายเรื่องพืชไร่พืชผลการเกษตร
ถ้าลงไปทางใต้ตอนนี้
พักการเมืองจะเกกันเรื่อง
ราคายาง กับราคาปาล์ม
เพราะว่าราคาปาล์มก็เป็นปัญหามาก
ตอนนี้รัฐบาลพยายามทำกันทุกวิถีทางนะครับที่ผ่านมาคณะทำงานคนที่ทำงานคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง ปัญหาก็คือว่า มันปลูกออกมามากกว่าที่ตลาดต้องการ ก็เลยทำยังไงที่จะหาตลาดให้ ตลาดในประเท
ตลาดต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาก็กินน้ำมันพืชน้อยลง เขารณรงค์กัน น้ำมันพืชค้างสต็อกอยู่เยอะ อ้าวก็ไปตกลงกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เอาไปผลิตไฟฟ้าใส่โรงไฟฟ้าผลิตไฟฟ้า
เอาได้สต๊อกลดสต๊อกไปส่วนหนึ่ง
ให้ขอสมกให้รถบรรทุกเติมกันก็ได้กันไปส่วนหนึ่ง
ทำกันแทบตายยังด๊อกแก๊กด๊อกแก๊กอยู่สองบาทเจ็ดสิบ
แล้วก็มีพักการเมืองบางพักว่าจะให้สี่บาท
พอพักนี้ให้สี่บาทพักโน้นจะให้ห้าบาท
พอพักโน้นให้ห้าบาทพักนี้จะให้หกบาท
แล้วจะทำยังไงเอาเงินมาจากไหนครับ
มันจะมันจะทำยังไง
แม้กระทั่งราคายางพาราก็เหมือนกัน
ก็ตอนนี้ปลูกกันมากกว่า
ที่เขาจะรับซื้อได้ต่างประเทศเขาก็มีปลูกของเขาได้
จีนเคยซื้อของเราเดี๋ยวนี้จีนก็ปลูกได้
ตลาดมันต้องการน้อยแต่ปลูกออกมามาก
มันก็ราคาตกต่ำแง่
ด๊อกแก๊กอยู่ห้าสิบกว่าบาท
นี่มีหลายพักการเมืองไปบอกว่า

พอพักกบอกให้หกสิบพักกบอกว่าจะให้หกสิบ
พอพักขอบอกเขาให้หกสิบห้าพักกอบอกถ้าอย่างนั้น
ฉันให้เจ็ดสิบจะทำให้เป็นเจ็ดสิบ

อันนี้มันก็ไปกันใหญ่อ้าวพอไปแถวแถวภาคอีสาน
เห็นไปปลาใสกันก็เรื่อง
ไล่ราคาสู้กันแบบนี้ครับ
เกกันไปเกกันมาเหมือนเกไพ่อะครับ

แต่เกทับกันไว้ก่อน แล้วก็ไล่ราคา
ให้สองบาทจากสองบาทจะให้เป็นสามเอาเธอให้สามฉันให้สี่เอาเธอให้สี่เหรอฉันให้ห้า
ชาวบ้านก็ก็ฟังไป ก็ฟังไป พอไปภาคตะวันออก เอาอีกแล้วไปเกทับกันเรื่องจะทำให้ ราคาผลไม้ ดีขึ้น
ขายได้แพงขึ้น มันจะเป็นไปได้ยังไงครับในเมื่อ พอออกมามากๆ ตลาดก็เป็นของคนซื้อ
ราคาก็ต้องต่ำ ถ้าออกมาน้อย ตลาดเป็นของคนขายราคาก็สูงมันก็วนเวียนกันมาอย่างนี้
ชั่วปีชั่วชาติ จะไปกระตุ้นจะไปช่วยก็ได้บ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะทำให้
พอไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วจะทำให้ราคาขึ้นเท่านั้นเท่านี้ อันนี้แหละครับน่าเป็นห่วง
ไล่ราคาสู้กัน ผมดูในข่าวแล้วโอ้โหนี่อะไรกันเนี่ย หรือแม้กระทั่ง เงินสวัสดิการ
ผู้สูงอายุ ก็ไล่กันไปแบบเดียวกันเลยครับ บางพักจะให้ถึง สามพัน
นี่ไล่กันไปจากห้าร้อยหกร้อยเนี่ยนะ พักนี้ให้พัน
พักนี้ประกาศให้พันพักโน้นให้พันห้าเอาเธอให้พันห้าฉันให้สองพัน
ไล่กันไป สองพันห้าร้อย นี่ก็เห็นป้ายบางพรรค ให้ สามพัน ฮะ เอาเงินมาจากไหนครับ
ทุกวันนี้ที่ให้กันอยู่เนี่ย ก็เรียกว่าอยู่ในภาวะย่ำแย่แล้ว
ส่งไปอพทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่าจะได้รับ ก็รอกันหน้าแห้งหน้าหาย
แต่ว่าเออ แล้วมาหาเสียงกันโครมโครม เงินเด็กแรกเกิดก็เหมือนกัน
ตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมาทุกพักไล่กันไปหมดเงินเด็กแรกเกิด เงินอสม.
เหมือนกันหมดครับ คือไล่บี้กัน เกทับกันไม่ยอมกัน
คำถามคือว่า แล้วจะว่ายังไง แล้วแล้วจะเอาเงินจากไหนมา

บอกว่าเก็บภาษีให้ได้มากการค้าการขายเป็นอยู่อย่างนี้
ภาวะฝืดเคืองอย่างนี้ ร้านค้าปิดตัวกันตั้งเยอะแยะอย่างนี้
แล้วจะไปเอาภาษีไปรีดภาษีมาจากไหน
ที่จะให้มีศักยภาพมาแล้วจะมาจ่ายตามตามวงเงินที่กำหนด
อันนี้ก็ แล้วก็มี หลายเรื่องครับ
แม้กระทั่งค่าแรงขั้นต่ำค่าแรง
ขั้นต่ำก็เป็นเหยื่ออันโอชะของพักการเมือง
ที่จะบอกกับผู้ใช้พักการเมือง
ว่าถ้าเลือกได้เป็นรัฐบาล

เพราะเขาสู้ ค่าแรงไม่ไหว จ้างคนไม่ไหวปิดตัวคนก็ตกงานมากขึ้น
คราวนี้ก็อีก คราวนี้ก็อีก ผู้ใช้แรงงานนั่นเขาอาจจะชัยโยโหร้องว่า
ทำค่าแรงให้ได้สี่ร้อยห้าร้อยแต่ว่าผู้ประกอบการบอกว่าแล้ว
แล้วฉันจะอยู่ได้ไหมล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ไม่ได้สู้ไม่ไหว
ภาวะการค้าเป็นอย่างนี้ตลาดโลกเป็นอย่างนี้ ผลิตออกมาสู้เขาไม่ได้
แล้ว ทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้ว แล้วยังมาต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นมาอีก
โดยไม่สมดุลกันกับธุรกิจ กับการจ้างงานกับการขายของได้
แล้วเขาจะอยู่ได้ยังไง นี่เขาก็บ่นกันอยู่แล้วมันก็ลามไปถึงตลาดหลักทรัพย์
คนก็ชะงักว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้ มันจะผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไง
ฉะนั้นที่ยกตัวอย่างมาให้ฟังเนี่ยอยากให้หนึ่ง คนที่ฟัง เราอย่าเป็นเหยื่อเขา
ฟังแล้วต้องมีดุลยพินิจด้วย ว่าจะทำได้ยังไงมันจะเป็นไปได้ยังไง
ต้องดูด้วยนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า
อ้าว พอเป็นรัฐบาลเข้าจริงๆ โทษทำไม่ได้ พอทำไม่ได้
ส่วนใหญ่ที่เขาอ้างกันก็คือว่าเอานะ ปีแรกยังทำไม่ได้
เดี๋ยวปีหน้าปีโน้นทำได้ อ้าว พอตัวเองได้เป็นพักร่วมรัฐบาล
ก็บอกว่า ตอนหาเสียงเนี่ยเราคิดว่าจะได้เป็นแกนนำ
ตอนนี้เป็นพักร่วมรัฐบาลถ้าพักแกนนำเขาไม่เอาด้วย
ก็ก็ทำไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงอ้าวครั้น ครั้นตัวเองเป็นพรรคแกนนำ
ก็บอกว่าถึงจะเป็นพักแกนนำก็จริงแต่ว่าพักร่วมรัฐบาล
เขาเป็นเจ้าของกระทรวงนั้นกระทรวงนี้อยู่เขาไม่เห็นด้วย
ฉะนั้นในฐานะเป็นพักแก่นำก็ต้องเคารพสิทธิ์เคารพเสียง
ของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยก็อ้างอย่างนี้กันมาตลอด
สุดท้ายชาวบ้านบอกอ้าว แล้วที่ปลาใสล่ะ ที่หาเสียงล่ะ
หลอกกันนี่ ผมจึงอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ สามสี่ วันสุดท้าย
ต้องฟังอย่างรู้เท่าทัน เราต้องสอนให้พรรคการเมืองรู้ว่า
คนฟังการปลาใสหาเสียงคนฟังการเลือกตั้ง
คนที่เป็นผู้เลือกตั้ง เขาไม่ได้กินแกรบ
เรารู้เท่าทันอะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไม่เป็นไปไม่ได้
แค่ไหนเป็นไปได้แค่ไหนเป็นไปได้

มีฉะนั้นแล้วมันจะเกิดปัญหาทำให้คนว่าเบื่อหน่ายพรรคการเมือง
เอาแต่พูดสัญญาให้โน่นให้นี่แล้วทำไม่ได้

วันนี้ก็โค้งสุดท้ายเอาเรื่องนี้มากระตุกหน่อย
ก่อนที่จะเลิดตะเลิดเปิดเปิงกันใหญ่ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
โดนใจตรงใจจริงคุณผู้ชมส่งมาบอกว่า
ฟังอาจารย์สุภาพและเหมือนฟังเรื่องเกี่ยวกับประมูลสินค้าเลยอาจารย์
มันไม่ไหวอะ

ใครให้มากกว่านี้เหมือนประมูลสินค้ายกยกมือขึ้น

ระยะสั้นดูตัวเลขได้แต่ก็ต้องดูระยะยาวว่าจะเป็นจริงได้หรือเปล่า นั่นแหละ
นั่นแหละเอามาขัดคอกันหน่อยนะขัดคอหน่อย
ขอบคุณอาจารย์สุภาพครับคุณผู้ชมส่งมาด้วยบอกว่า
เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องดูเรื่องของเวทีดีเบตด้วย
ก็อยากรู้ว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ
จริงนะคุณผู้ชมเวลาที่เราดูเราจะได้คิดจะได้ตัดสินใจ
จะได้วิเคราะห์ได้ว่าวันอาทิตย์นี้จะไปเลือกใคร